ก่อนที่จะลงแข่งขันเจอเวียดนามในวันนี้นะครับ
ศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายนัดแรกกลุ่ม ซี

ส่วนทางด้านสุพนัทเหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่า
ความพร้อมของทุกคนก่อนเจอเวียดนามคิดว่าตอนนี้พร้อมเต็มที่แล้ว
อย่างที่ทราบกันนะครับแม้ว่าไทยนั้นจะเพิ่งแพ้เวียดนามในนัดชิงสี่เกม
และเกมนี้จะได้เจอกันอีกก็ตั้งเป้าว่าจะเอาชนะให้ได้นะครับ
จากนัดชิงซีเกมแล้วก็ เข้ารับการฟื้นฟูต่อเนื่องแล้วก็ผลการสแกนอัลตราซาวด์
ไม่พบการบาดเจ็บที่รุนแรงนะครับแต่ว่าจากการประเมินของทีมแพทย์ระหว่างฝึกซ้อมที่อุซเบกิสถานนั้น
แล้วก็การทดสอบความฟิตพบว่าอิรฟานยังต้องการใช้เวลาฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายอีกสักระยะนะครับ
แล้วก็การวิ่งด้วยความเร็วนั้นยังไม่สามารถทำได้ในระดับเดิมนะครับ
แล้วก็มีอาการตึงตัวของกล้ามเนื้อนั้นทำให้ต้องส่งรายชื่อของทางปุรเชษฐ์ท่อสนิทนั้นเข้ามาแทนที่
แล้วก็ปุรเชษเองก็ร่วมฝึกซ้อมกับทีมอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
เป็น ยู ยี่สิบสาม เป็น ยี่สิบสาม คนสุดท้ายเพื่อเข้าแข่งขันชิงแชมป์เอเชียต่อไปนั่นเองครับ
ไปดูสถิติของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับที่พบกับเวียดนามมา แปด ปีหลังสุดนะครับ
พบกันเจ็ดเกมไทยชนะเพียงแค่สองนัดเท่านั้นนะครับเสมอหนึ่งส่วนเวียดนามนั้นชนะไปสี่นัดด้วยกันนะครับ
ไทยยิงไปถึงแปดประตูส่วนเวียดนามนั้นยิงมากกว่านะครับอยู่ที่สิบประตูด้วยกันนะครับ